คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าผู้หญิงเวลาเขามีภาวะเรื่องของการตั้งคัน

แต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ทราบว่าเขาตั้งคัน
โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นรูปร่างทวมหน่อย
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อปวดท้อง
นึกว่าเปิดท้องแบบท้องหนักท้องเบาเนี่ยฮะ
เข้าห้องน้ำปรากฏว่าลูกออกมาคุณผู้ชม
ตัวเธอกับสามีงงมากเพราะไม่รู้เลยว่าตั้งคันตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะคลอดลูกไปแล้วประมาณสักเจ็ดเดือนก่อนหน้านี้
ก็งงว่าอ้าวแล้วเด็กคนนี้เนี่ยมาตั้งคันตั้งแต่เมื่อไห
คุณผู้ชมไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงหน่อยครับ
นางสาววานิดานันทะโตบนอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อครับ
อันนี้อยู่กลางตลาดอูทองเลยครับ
เลขที่ หกสิบเจ็ด ขีดเจ็ดหนึ่ง หมู่ หก ตำบลอู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนหน้านี้กู้ชีพได้รับแจ้งว่าผู้หญิงคนนี้นอนหงาอยู่บนเก้าอี้
มีน้ำคร่ำแตกออกมาแล้วที่สำคัญร่างของเด็กน้อยหลุดออกมาแล้วคุณผู้ชม

พอไปถึงต้องทำการประถมพยาบาลตัดสายสดือพร้อมกับประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับ
แล้วก็ทำคลอดให้กับหนูน้อยคนนี้แล้วก็ส่งตัวทั้งคุณแม่คุณลูกนั้นไปยังโรงพยาบาล
ก็เลยไปถามฝ่ายพ่อก็คือสามีของผู้หญิงคนนี้
งงว่าภรรยาเพิ่งจะคลอดลูกได้เจ็ดเดือนเอ๊ะแล้วทำไมถึงมาคลอดลูกอีกคนได้ยังไง
หมอหน่อยไม่รู้เป็นอะไรพอไปถึงอ้าวทำไมคลอดลูกออกมาแบบงง
งงกันไปหมดเลยนะฮะผู้จัดการร้านก็บอกว่านางสาววนิดา
แต่เพิ่งทำงานได้เดือนเสร็จเองก่อนหน้านี้ได้ขออนุญาตนอนพัก
เพราะปวดท้องเหมือนมีประจำเดือนแต่จู่ลูกไหลออกมาคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านทราบข่าวก็ไปมุงดูเพราะว่าเขาบอกว่าคลอดลูกที่ไหน
ก็จะให้โชคให้ลาบกันไปนะฮะก็เอาตัวเลขที่หน้าร้านไปเสี่ยงโชค
เลขที่ร้านไปเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้แล้วก็อะก็ว่ากันไป
แต่ว่าเรื่องของการตั้งคันก็เดี๋ยวจะให้ทางด้านของสามีก็
คงจะไปถามคุณหมอต่อว่ามันที่มาที่ไปมันยังไงเนอ
ต้องตรวจสอบนะคะถ้าคุณให้ข้อมูลบอกว่าเพิ่งที่จะคลอดน้องไป
เจ็ดเดือนแปลว่าน้องคนที่คลอดไปเนี่ยอายุเจ็ดเดือนเท่านั้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับเออ แล้วนี่มาตั้งคันอีก ก็แปลกนะคะ